คุณกำลังฟังไทยรัฐพอดแคสต์เพื่อนคู่หู
ไปพร้อมๆกันกับดีเจพี่อ้อยนภาพร
รักยังไงที่เราจะใช้หัวและใจไปพร้อมๆกันช่วงอากาศร้อนจังเลย
นี่ขนาดว่ายังไม่ถึงเดือนที่ร้อนที่สุดของเราในแต่ละปีนะคะยังร้อนมากขนาดนี้
ตัวในการรับมือเอาไว้ให้ดีนะคะและปีนี้สิ่งที่เป็นปัญหาหนักหนาเหลือเกินคือเรื่องของฝุ่น
ดูแลรักษาสุขภาพให้ดี วันนี้เสียงค่อนข้างบี้ๆเลยนะคะ อันนึงมาจากการแพ้ฝุ่นค่ะ
ปีอื่นก็ไม่เคยเป็นแต่ปีนี้เป็นหนักมากจริงๆนะคะดูแลรักษาสุขภาพกันนะทุกคนนะ
หน้ากากอาจจะยังถอดกันได้อย่างไม่เต็มรูปแบบเท่าไหร่แต่ก่อนใส่เอาไว้กันโควิดวันนี้กันฝุ่นด้วยนะคะ
เป็นคำถามที่ทำให้พี่อ้อยสนุกกับการคิดมากๆว่าเออนั่นสิเจอปัญหาแบบนี้แล้วมันเป็นยังไงนะ
หรือว่าถ้าเกิดว่าเราแก้ปัญหาแบบนี้มีใครที่มีการแก้ปัญหาในมุมอื่นไหม

สวัสดีครับพี่อ้อยผมขอใช้นามสมมุติเรียกผมว่าเอกนะครับ
ตอนนี้ผมอายุสามสิบปีแล้วผมคิดและตัดสินใจอยู่นานว่า
มาขอคำปรึกษากับพี่อ้อยดีไหม
เพราะรู้สึกว่าเรื่องราวของผมดูเล็กน้อยมากเลย
กลัวจะทำให้พี่เสียเวลากับผมหรือเปล่า
แต่สุดท้ายผมไม่เจอทางออกกับปัญหาของผมอะครับ

น้องคะไม่มีเรื่องไหนเล็กไปถ้ามันทำร้ายหัวใจเราได้นะ
ต่อให้น้องจะบอกว่าอุ๊ยพี่มันเป็นเรื่องเล็กน้อย
ถ้ามาเรื่องเล็กน้อยจริงไม่มีผลต่อใจน้องหรอก
แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามมันมีผลเรื่องนั้นไม่ใช่เรื่องเล็กอยู่แล้วนะคะ

เรื่องของผมเริ่มต้นตั้งแต่ตอนที่ผมอายุ สิบเก้า

ช่วงปีหนึ่งปีสองผมเจอกับผู้หญิงคนนึงเธอน่ารักมาก
ครั้งแรกที่เจอตกหลุมรักเธอแบบไม่รู้ตัว

เราได้เรียนเสกเดียวกันแล้วเธอก็มานั่งเรียนข้างๆผม
จนเราทำความรู้จักกันสนิทกันแต่ไม่ได้เป็นแฟนกันนะครับ
เอาจริงผมทำได้แค่แอบรักเธออยู่ข้างเดียวก็ว่าได้
ผมไม่เคยบอกเธอว่าผมชอบเธอมากแค่ไหน
ด้วยอะไรบางอย่างที่ทำให้ผมรู้สึกไม่กล้าจะบอกเธอ
แหมอะไรบางอย่างนี่น่าจะอธิบายนะว่ามันคืออะไรอะนะคะ
จริงตอนนั้นที่ผมรู้สึกได้คือ
ผมอยู่ในฐานะไม้กันหมาก็ว่าได้
ผมมารู้ทีหลังว่าเธอมีแฟนอยู่แล้วแต่ไม่ได้เรียนที่เดียวกัน
ตอนนั้นเนี่ยผมรู้สึกแย่มากเลยครับแต่ยังพยายามทำตัวตามปกติ
อยู่ตรงนั้นเนี่ยจนถึงปีสี่วันหนึ่งจู่ๆเธอเดินมากอดผมแล้วก็ร้องไห้
ผมตกใจมากเลยแต่ก็ไม่ได้ถามอะไร
เธอควบคุมสติได้เธอก็พรั่งพลูออกมาให้ผมฟังจนหมด
พี่อ้อยคงพอจะเดาได้ใช่ไหมครับว่าปัญหาของเธอคืออะไร
ใช่ครับแฟนเธอที่คบกันมาสี่ปีขอเลิก
เพราะเธอจับได้ว่าเขามีผู้หญิงคนใหม่
ผมนั่งฟังเธอนานมากและได้ฟังแบบนั้นแหละ

นั่นคือครั้งแรกที่ผมรู้สึกดีใจที่เห็นคนเลิกกัน
เราเรียนจบผมก็ยังไม่เคยสารภาพกับเธอสักทีว่า

เราเข้าสู่วัยทำงานเราทำงานกันคนละที่

จนวันหนึ่งเรานัดกินข้าวกัน
ผมไปรอเธอก่อนเวลาที่ร้านที่เราไปด้วยกันเป็นประจำ

วันนี้ผมจะบอกเธอแล้วนะว่าผมรู้สึกยังไง

จนผมได้ยินเสียงเปิดประตูร้านเข้ามา
แล้วผมเงยหน้าขึ้นไปดู

ควงแขนผู้ชายคนหนึ่งเข้ามาด้วย
แนะนำเขาคนนั้นให้ผมรู้จัก

ผมรู้สึกเหมือนชีวิตพังตรงนั้นเลยครับ

วันนั้นผมรู้สึกแย่มากๆอย่างบอกไม่ถูก

โถ ไม่รู้สิเห็นใจความรู้สึกน้องจังเลย
หลังจากนั้นต่างคนต่างไปใช้ชีวิตกันเรื่อย

แต่ก็ยังรับรู้ข่าวคราวของเธอโดยตลอด
เวลาผ่านไปหลายปีผมก็อยากหลุดพ้นออกไปจากเธอ
เปิดใจกับผู้หญิงคนใหม่บ้างแต่คบได้ไม่นานก็ต้องแยกย้าย
อยู่ดีเธอก็มานัดเจอผมอีกแล้ว
ผมรู้สึกแปลกแต่ก็ยอมไปเจอนะครับ
ตอนผมเดินเข้าไปในร้านผมเห็นเธอนั่งอยู่ที่โต๊ะ
ภาพที่เห็นคือเธอนั่งซึมน้ำตาไหลอยู่ที่โต๊ะ
พอผมเดินเข้าไปหาเธอเธอก็โผล่กอดผมอีกแล้ว
และร้องไห้ออกมาหนักมากผมได้แต่ยืนเอามือแตะไหล่เธอ
และนี่คือครั้งที่สองที่ผมต้องปลอบเธอแบบนี้
เธอบอกว่าเธออภัพเรื่องรักจังเลยเธอเจอแต่คนที่ไม่ซื่อสัตว์กับเธอ
และอีกหลายๆอย่างบลาบลาบลาผมได้แต่นั่งฟังเธอโดยที่ไม่ได้พูดอะไร
จนเรื่องนี้ผ่านไปเธอกลับมาใช้ชีวิตได้ตามปกติ
ในช่วงเวลานั้นเราคุยกันบ่อยขึ้นคุยกันได้ทุกเรื่อง
ผมรู้สึกว่าผมควรจะบอกความรู้สึกของผมกับเธอสักที
จะได้ปลดล็อกความรู้สึกของผมที่มีต่อเธอ
แต่ก็แปลกเวลาที่ผมคิดจะทำอะไรแบบนี้เนี่ย
อยู่มักจะมีเรื่องไม่คาดฝันเสมอ
ครั้งนี้ก็เหมือนกันตั้งใจแล้วนะครับว่าผมจะบอกเธอสักที
วันนั้นเธอส่งรูปช่อดอกไม้ของเธอมาให้ผมดูพร้อมข้อความ
เริ่มใหม่อีกครั้งความรักของฉัน
ผมน้ำตาไหลออกมาทันทีโดยที่ผมไม่รู้ตัว
ผมแทบจะไม่อยากตอบอะไรกลับไปเลย
แต่ก็ไม่อยากให้เธอรู้สึกว่าผมแปลกไป
ผมก็ทำได้แค่ส่งสติ๊กเกอร์ให้เธอไป
แล้วหลังจากนั้นผมก็คุยกับเธอน้อยลง
ทำตัวยุ่งตลอดเวลาเพื่อหลบการไปเจอกัน
เวลาผ่านไปได้อีกสองปี
ส่งข้อความมานัดผมอีกแล้ว
ด้วยข้อความที่ว่าขอไหล่มาซับน้ำตาหน่อยสิ
ผมสับสนมากครับตอนนี้ว่าผมควรจะทำยังไงดี
พี่อ้อยครับรักแรกของผมติดอยู่ในใจตอนเนี้ย
รวมเวลาทั้งหมดสิบปีแล้วผมควรทำยังไงดีช่วยผมหน่อยนะครับ
โถน้องคะอย่างกับภาพในซีรีส์เกาหลีเลยนะ
เพียงแต่ว่าพอดูในซีรีส์เกาหลีเราก็แอบลุ้นแอบเชียร์แบบ
เฮ้ยบอกเลยบอกเลยจะได้เป็นแฟนกันสักที
แต่พอเป็นเรื่องจริงพี่รู้นะคะว่า
มันเศร้ากว่าการเชียร์พระเอกนางเอกในซีรีส์เป็นไหนเนาะ
สมมุตินะคะเรื่องนี้นะเกิดขึ้นแล้วบังเอิญน้องเอก
เป็นเจ้าของคำถามที่เป็นผู้หญิงและรักผู้ชายคนหนึ่งมาสิบปี
แต่ยังเป็นได้แค่เพื่อนพี่ก็จะบอกว่าพอเถอะน้อง
เขาคงไม่ได้รักเรามากขนาดอยากเป็นแฟนเราละมั้ง
แต่เชื่อไหมว่าพอน้องเป็นผู้ชายซึ่งเป็นเจ้าของเรื่อง
พี่จะตอบอีกแบบ เพราะว่าในที่สุดนะคะ
แต่ผู้หญิงไทยเคลื่อนตัวในเรื่องนี้ได้น้อยกว่าอยู่ดี
น้องเป็นผู้ชายน้องสามารถแสดงออกซึ่งความรู้สึกได้เลยนะพี่ว่า
เอาจริงนะเอกจ๊ะแย่ที่สุดก็แค่กลับไปเป็นเหมือนเดิม
บอกกับเธอตรงๆไปเลยเห็นเธอเสียใจครั้งแล้วครั้งเล่า
ลองมาเป็นแฟนเราไหมล่ะเราไม่อยากให้เธอเสียใจเพราะใครอีกแล้วนะ
รู้ไหมทุกครั้งที่เธอมาร้องไห้กับเราเราคิดเสมอเลยว่า
ทำไมเธอไม่เปิดโอกาสให้เราบ้างนะ วันนี้ที่เราบอก
เราไม่ได้คาดหวังว่าเธอจะต้องรู้สึกอย่างเดียวกัน
แต่แค่เราซื่อสัตย์กับความรู้สึกของตัวเองและอยากให้เธอรู้จักเราไม่ได้รู้จักคนอื่น
ประโยคแบบนี้เลยค่ะน้องเชื่อไหมว่ากับคนที่เรามีใจ
คำพูดง่ายจะกลายเป็นคำพูดที่ยากที่สุด ทั้งที่น้องอะควรบอกกับเธอตั้งนานแล้ว
น้องคะผ่านมาสิบปีแล้วค่ะและส่วนใหญ่นะตอนนี้เหมือนน้องเป็นที่ปรึกษาที่น่ารัก
และตอนนี้น้องเป็นทุกสิ่งทุกอย่างเลยเป็นที่ปรึกษาที่น่ารัก
เป็นที่พักพิงหัวใจแค่อย่างเดียวคือเอ๊ะทำไมไม่ใช่เป็นแฟนสักที
และโดยส่วนใหญ่ที่พี่อ้อยเคยเห็นมานะคะ การที่เราวางคนที่เราชอบไว้ไกล
ยิ่งทำให้เรารู้สึกว่าเธอสูงค่าเกินกว่าผู้หญิงธรรมดาคนหนึ่ง
ซึ่งไม่แน่นะคะคบกันไปอาจจะมีบางอย่างที่ไม่ใช่ก็ได้นะ
เป็นเพื่อนที่รักแต่อาจจะไม่ใช่แฟนที่น่ารัก
แต่คราวนี้เนี่ยเวลาที่เราวางใครคนหนึ่งไว้ไกล
อะไรก็ตามมองอยู่ไกลๆยังไงก็สวยค่ะอยู่ด้วยอาจเป็นอีกแบบ
อะไรก็ตามที่เรายังไม่ได้มามักสูงค่าเกินจริง
เพราะฉะนั้นวันนี้พี่ไม่เห็นความจำเป็นใด
น้องจะต้องเก็บซ่อนความรู้สึกเอาไว้อีกต่อไป
มากที่สุดก็คือ อะก็เป็นแบบนี้แหละ
เป็นที่ซับน้ำตาเป็นเพื่อนที่นั่งฟังเธอร้องไห้ได้เสมอ
แม้ว่าจะไม่ใช่คนที่อยู่ในหัวใจก็ตามทีนะคะ
คราวนี้เวลาที่เรามองเธออยู่ไกล
มันจะเป็นลักษณะเหมือนกึ่งจริงกึ่งเดาอะค่ะ
คือเมื่อไหร่ก็ตามทีที่เรารู้สึกอยากเข้าไปใกล้

เราก็จะกลับมานั่งนิ่งเงียบ
และคิดและหวังว่าแหมถ้าได้เป็นแฟนต้องดีแน่ๆเลย
ไม่แน่ค่ะโลกแห่งความเป็นจริง

คือที่พี่พูดคำนี้บ่อยไม่ได้แปลว่าน้องเขาจะไม่น่ารักกันนะคะ
เพียงแค่ว่าเวลาอะไรก็ตามทีที่เราวางเขาไว้อยู่ไกลๆอะ

คบหากันกับตอนที่เป็นแฟนกัน
จะมีมุมบางมุมที่จูนกันไม่ติดหรือเปล่า
เธอร้องไห้มาครั้งแล้วครั้งเล่า
เราเป็นคนที่ซับน้ำตาเธอเสมอ
เอานะอย่างน้อยก็ต้องมีความสำคัญ
ในพื้นที่ที่เป็นความอุ่นใจ

เธอจะต้องไปทนร้องไห้กับคนนั้นคนนี้คนนี้คนนั้นอีกกี่สิบคน

เราน่าจะรักเธอไม่น้อยไปกว่าใคร
พี่เชียร์และพี่ยุให้น้องบอกเลย
เราไม่ได้ทำในสิ่งที่ผิดปกติตรงไหนนะเอกนะ
ถ้าเขาไม่คิดอย่างเดียวกันเราก็อยู่ที่เดิม
เป็นที่เช็ดน้ำตาแต่ว่าไม่ได้อยู่ในฐานะแฟน
แต่ทั้งหมดการไปบอกเขาคือการปลดล็อกตัวเองอย่างหนึ่งค่ะ
เราทำดีที่สุดในจุดของเรา
เราคือคนแอบรักที่หมดหน้าที่แล้วนะ
เพราะเราบอกไปแล้วบอกรักคือเรื่องของฉัน

ได้เวลาปล่อยใจตัวเองให้เป็นอิสระจากเธอได้แล้วค่ะ

นี่ถ้าไม่ใช่แฟนก็เจ้ากรรมนายเวรแล้วนะ
เราจะไม่หลอกตัวเองไม่ให้ความหวังตัวเอง

รู้สึกว่ามันเริ่มเสียดายเวลาแล้วนะ
เราเริ่มใจร้ายกับตัวเองมากไปแล้ว
กับการรอรอรอ
กับสิ่งที่พี่ไม่มั่นใจจริงว่า
สิ่งที่เรารอมันมีอยู่จริงหรือเปล่า

เผื่อพื้นที่เจ็บปวดของตัวเองอยู่แล้ว
แต่บังเอิญว่าการแอบรักของน้องนั้น
ไม่รู้สิพี่ก็ยังแอบเห็นคะแนนบางข้อ
ที่เขายังยึดมั่นและถือมั่นว่า

เขาอยากซบพิงบ่าเราเสมอ
เอานะพี่ถือว่าเป็นข้อดีก็แล้วกันนะคะ

เช่นน้องเอกไปตามเขามาฟังอันนี้นะคะ

นี่คือเรื่องของเธอที่ฉันส่งให้พี่อ้อย
และวันนี้ต่อให้ฉันไม่กล้า
ฉันเขินฉันกลัวคำตอบ

เพราะว่าพี่อ้อยฝากบอกให้แล้วนะคะ
คนเรารักกันอย่าเสียเวลาแม้แต่วินาทีที่จะรอ

เราอาจจะเป็นคู่รักที่ดีต่อกันก็ได้นะ
ทำไมวางคนที่ใช่ขนาดนี้
เอาไว้ไกลให้เป็นได้แค่เพื่อน
ขอให้ได้เลื่อนเป็นแฟนสมใจนะคะ

แอบรักไม่ใช่ความผิดปกติแต่อย่างใด
แต่บางทีคำตอบของพี่อ้อยจะเปลี่ยนไปตามแต่ละคนนะคะ

เหมือนกับเขาอยากมีเราเป็นเพื่อน

อย่ามัวแต่รอรอรอรอใคร

และมารอฟังคำตอบกันทุกอาทิตย์ตรงนี้

สวัสดีค่ะ How to รัก รักอย่างไรที่จะใช้หัวและใจไปพร้อมๆกันกับ